คดีหวยโอละเวงข้ามปีตั้งแต่ปีหกสิบนะงวดวันที่สามสิบพฤศจิกายนวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพัน
เลขที่ออก ห้า สาม สาม เจ็ด สอง หก แล้วจะบอกว่าปฐมบทสำหรับมหากาพย์หวย สามสิบ ล้าน
มันเริ่มตั้งแต่ปลายปีหกสิบสักประมาณต้นเดือนพฤศจิกายนจนกระทั่งยาวนานมาถึงตอนนี้
แล้วก็กลายเป็นวิวาทะคดีความต่างมันงอกออกมาเยอะแยะเลย
วันนี้คดีหลักจะถูกตัดสินแล้วโดยสารชั้นต้นจังหวัดกาญจนบุรี
แล้วก็มีคำแปลกออกมานะคะอย่างหมวดจรูนบอกว่า
เลวโดยสันดาลการศึกษาก็ช่วยอะไรไม่ได้
เมื่อวานนี้นักข่าวเราไปถามว่าจะฝากอะไรถึงครูปรีชาหรือเปล่า
ไม่ได้ฝากแค่บอกว่าเลวโดยสันดาลการศึกษาก็ช่วยอะไรไม่ได้
คือความจริงไง สัตว์โลกย่อมไปไปตามกรรมไง เออเขาบอกความจริงความจริง

พูดตลอดใช่ว่าเป็นโซโลแกนประจำตัว

ถึงแม้ว่าวันนี้เป็นวันตัดสินของสารชั้นต้นก็ตามที
แต่ว่าทางด้านของครูปีชาก็ยังคงเดินสายทำบุญนะครับ
ขอพรจากพระเกจิชื่อดัง
แล้วก็จะมีทางด้านของเขาเรียกว่าอะไรอะ

เอาไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะฮะว่าเป็นอย่างไร
นะครับทางด้านของครูปีชาไคร่ครวนเนี่ย
เดินทางไปที่วัดชัยชุมพลชนะสงครามหรือว่าวัดใต้

ก็ไปกราบไหว้ขอพรรูปหล่อพระวิสุทธิมงคลรังศรีครับ
หรือว่าหลวงปู่เปลี่ยนอินทัศโรนะครับ
เกจิชื่อดังที่คนกาญจนบุรีเขานับถือนะครับ
จากนั้นก็เดินทางไปที่ศาลหลักเมืองกาญจนบุรี

เป็นสารที่ร้อยตำรวจโทจรูลวิมูล
หรือว่าหมวดจรูนเนี่ยเคยสาบานเอาไว้ครับ
แต่ว่าเมื่อวานนี้ครูปีชามาไหว้ขอพรคนเดียวอีกครั้ง

เพราะว่าก็สาบานในชั้นศาลไปแล้ว
เหมือนกับว่าก็พูดความจริงไปแล้ว
โดยครูปีชาแสดงความมั่นใจว่าผลการตัดสินของศาลวันนี้
คดีหวยสามสิบล้านเนี่ยจะเป็นผลบวกกับตัวเขาเอง
ส่วนกรณีที่ประชาชนวิภาควิจารณ์ตำหนิตัวเองเรื่องนั้นเรื่องนี้
ขอให้รอฟังคำตัดสินของศาลซะก่อน
แต่ไม่โกรธนะซึ่งตัวเองเนี่ยน้อมรับคำตัดสินของศาล
ถ้าศาลจะยกฟ้องที่เขาไปฟ้อง
หมวดจรูนว่ายักยอกทรัพย์รับของโจรเนี่ย
แต่ว่าจะขอใช้สิทธิ์ตามกฎหมายคือยื่นอุทธรณ์ต่อ
ส่วนที่มาทำบุญเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติก็ทำบุญอยู่แล้ว
นี่นะเพราะว่ามาไหว้เป็นประจำอยู่แล้วในวันหยุด
แค่มาขอพรให้ความจริงปรากฏเพราะประโยคเดิมเลยฮะ
ความจริงก็คือความจริงไปฟังเสียงครูปีชา
ตอนที่ทางฝ่ายนู้นเนี่ยเขาให้คุณครูมาสาบานที่นี่
ถามว่าทำไมถึงไม่ได้มานะครับ
เพราะคำสาบานเนี่ยก็ได้บอกแล้วว่า
คำสาบานก็สาบานในชั้นศาลอยู่แล้วนะครับ
แต่สารเจ้าพ่อหลักเมืองเป็นสารคู่บ้านคู่เมือง
เป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ที่เรามาเคารพบูชา
เพื่อเป็นสิริมงคลมากกว่าครับ
เชื่อมั่นในสิ่งที่ดีงามแล้วก็ความจริงก็คือความจริงครับ
ก็ยังคงทิ้งท้ายประโยคเดิมนะความจริงก็คือความจริงครับ
เขาก็พูดประโยคนี้มาตั้งแต่ต้นจนณบัตรนี้นะ
แต่หน้าแต่หน้าดูไม่ได้สดใสเหมือนก่อนหน้านี้นะ
ดูเคร่งขรึมเคร่งนิดนึง

มาดูผองเพื่อนครูปรีชากันหน่อยนะคะ
สามเจ๊ที่เป็นตัวละครรองหลักก็คือเจ๊พัดเจ๊เกียวเจ๊บ้าบิน
เอาเจ๊บ้าบินกันก่อนดีค่ะคุณผู้ชม
เมื่อวานเขาก็เดินทางไปที่ศาลหลักเมืองเช่นเดียวกันนะคะ
มากราบศักระเพื่อความเป็นสิริมงคล

ก็มาเนี่ยไม่ได้ขออะไรเป็นพิเศษหรอก

จะไปฟังคำตัดสินของศาลจังหวัดกาญจนบุรี

ยืนยันคำเดิมนะคะว่าตัวเองนี่แหละก็คือเจ๊บ้าบินนั่นแหละ
เป็นคนเอาหวยมาจากเจ๊พัด
แล้วเอาลอตเตอรี่ชุดสามสิบล้านเนี่ย
ขายให้กับครูปรีชาจริง

ส่วนเจ๊เกียวมาอีกหนึ่งท่านค่ะ
เมื่อวานนี้นักข่าวของเราก็ไปพูดคุยด้วย
เดินทางไปกราบไหว้สารหลักเมือง

เมื่อสักประมาณต้นกุมภาของปีหกหนึ่ง
เจ๊เกียวไปสาบานคู่กับหมวดจรูน
ทีนี้นักข่าวของเราก็เลยไปถามหน่อยเจ๊เกี่ยว
มาที่สารหลักเมืองจะมาขอถอนคำสาบานเหรอ
ไม่ได้จะมาขอถอนคำสาบานนะคะ

ว่าตัวเจ๊เกียวไม่ได้ถอนคำสาบาน
เพราะฉะนั้นหมวดจรูนก็จะถอนคำสาบานไม่ได้นะ
เพราะถ้าเกิดว่าถ้าจะถอนคำสาบาน

จำได้ไหมคะตอนนั้นหมวดจรูนใส่เสื้อสีม่วง
สาบานเจ๊เกียวสวมเสื้อสีแดงไปสาบาน
เขาสาบานพร้อมกันแล้วเจ๊เกียวบอกว่า
ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บันดาลผล
ตามคำสาบานเร็วด้วยเถอะเนี่ย

เกียวสาบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นคือความจริงเจ๊เกียวถึงกล้าสาบานตนนะคะแล้วก็ที่สำคัญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องมองเห็นว่าแม่ค้าบริสุทธิ์แล้วก็ ไม่กลัว คือยอมรับในคำตัดสินของศาล
และที่สำคัญนะใครที่สาบานกับเจ๊เกียวนะคะ ถ้าเป็นคนโกงโกหก ถ้าเจ๊เกียวไม่

บานให้เขาจะได้ผลอันนั้นแน่นอนแล้วเจ๊เกียวถอนไหมอะยังค่ะ
ใช่เพราะเขาสาบานคู่กับเจ๊เกียวนะคะเจ๊เกียวคือผู้ที่จะอโหสิกรรมและถอนให้เท่านั้น
ถึงใครจะมาทำยังไงก็แล้วแต่ถ้าคู่กรณีไม่ถอนให้เขาจะได้ผลกรรมนั้นแน่นอน
เจ๊เกียวมาไหว้ที่นี่บ่อยบางคนอาจจะสงสัยอันนี้ให้ให้บอกไปเลยว่าเจ๊เกียวได้มาถอนคำสาบานตัวเองไหม
ยังค่ะ เจ๊เกียวขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเป็นพยานและสำแดงฤทธิเดชเร็วๆกับคนที่โกหกและทำร้ายคนบริสุทธิ์
ถึงวันนั้นแล้วเจ๊เกียวถึงจะถอนให้เพราะจริงเจ๊เกียวเนี่ยไม่ได้อาฆาตใคร
คำสาบานอันนี้สาบานหรือสาบแช่งอันนี้อันนี้ถามเป็นความรู้นะเพราะเห็นที่บอกว่าอโหสิกรรมไม่ได้แล้วก็ต้องเป็นคนที่สาบานคู่กันถึงจะถอนให้ได้อันนี้มันคือคือยังไงนะ
เดี๋ยวก็รู้ฮะผมเชื่อว่าทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งกฎหมายอาจจะทำให้ทุกอย่างกระจ่างได้เร็ววันนี้แหละนะฮะ
ก็อย่างที่บอกไปแหละสำหรับวันนี้สารจังหวัดกาญจนบุรีนะนัดอ่านคำพิพากษาในคดีที่ครูปีชาไปยื่นฟ้องหมวดจรูน
ในข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจรก็จะมีการเริ่มอ่านคำพิพากษาช่วงบ่าย
คุณผู้ชมติดตามนะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปติดตามกันในช่วงบ่ายเนี่ยยาวเลย
กว่าจะรู้คำตัดสินว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย หวยเป็นของใคร หมวดจรูนเข้าไปรับของโจรมาจริงหรือเปล่า
หรือคุณครูปีชานี่แหละเป็นคนเบิกความเท็จ ใครจะติดคุกใครจะเป็นเศรษฐีว่ากันไป อืม
แต่ว่าแน่นอนก็อาจจะมีการยื่นอุทธรณ์ยาวๆต่อไปฮะเงินนั้นก็ต้องรอต่อไปไม่รู้จะใครได้ใช้หรือเปล่าก็ไม่
เอาจริงนะสามสิบล้านตอนนี้เหลือยี่สิบห้าล้านถ้าถึงเวลามันจบสิ้นจริงทั้งหมดทั้งมวลแล้วได้ใช้กี่ร้อยคะ
นั่นสิ คือเมื่อวานเนี่ยนักข่าวของเราก็ไปถามอาจารย์ปรเมศด้วยนะ ถามว่าไอ้ข่าวหวย สามสิบ ล้านเนี่ยมันจะยืดเยื้อแล้วจะได้ใช้เงินกันเมื่อไหร่
อาจารย์ปริเมฆบอกว่าอย่างเร็วที่สุดเนี่ยคือปลายปีนี้ อย่างช้าที่สุดคือปลายปี หกสาม เพราะฉะนั้นรอไปก่อนค่ะ ครับรอไปก่อนนะฮะ
ทีนี้มาดูฝั่งหมวดจรูนกันบ้างดีไหมคะ เพราะว่ายังไงวันนี้วันสำคัญเนี่ยเมื่อวานเราก็ไปพูดคุยไปถามเหมือนกันเพราะว่าก็ตั้งโต๊ะแถลงกันนะ
มีหมวดจรูนมีภรรยา แล้วก็มีทนายตั้มด้วย หมวดจรูนบอกว่ามั่นใจว่าจะได้รับความเป็นธรรมแล้วก็ไม่คิดว่าจะแพ้นะคะ ก็อยากให้กระบวนการทางยุติธรรมเนี่ยตัดสินออกมาเร็วแล้วก็ขอบคุณกองปราบด้วยที่ทำคดีให้กระจ่าง
ส่วนทนายตั้มเองก็บอกว่าไม่คิดว่าจะแพ้
ร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลหรือว่าหมวดจรูนนะคะพร้อมกับครอบครัวแล้วก็ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มเปิดบ้านตัวเองให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเลย
ฉัยไปยื่นต่อศาลให้พิจารณาถอนอายัดเงินรางวัลที่เหลืออยู่ ยี่สิบห้า ล้านบาท แต่ถ้าอีกฝ่ายเขายื่นอุทธรณ์ก็แล้วแต่ดุลยพินิจของศาลแหละค่ะ
เพราะว่าครูปีชาเมื่อสักครู่บอกแล้วใช่ไหม
ว่าถ้าสารยกฟ้องก็จะอุทธรณ์

หลังสารสืบพยานเสร็จสิ้น
ครูปรีชาติดต่อมาทางทนายอาคมคงสวัสดิ์

รวมถึงพ่อของครูปรีชาก็ติดต่อมาทางทนายอาคม
ขอเจรจาช่วยกันหาทางออกเรื่องนี้เหมือนกัน
แต่ครูปรีชาไม่ยอมรับผิดอะไร
ทนายตั้มก็เลยบอกว่าไม่ขอคุยด้วยกันละกัน

แต่ว่าติดต่อทางทนายอาคมที่เป็นกุญสือของผม
เป็น ทีมทนายด้วยกันนะครับ
ติดต่อมาเนี่ยน่าจะมีถึงสองสามคนนะครับ
คนแรกเนี่ยพ่อครูปีชานะครับ

คนที่สามทนายทางฝ่ายเขาอะครับ
แต่ไม่ใช่ทนายวรยุทธ์นะครับ
ขอให้จบกันมาหาทางลงด้วยกันอะไรอย่างนี้ครับ
หาทางลงยังไงผมก็ไม่รู้ครับว่าจะยังไง

กลายเป็นว่าคุณอาคมเป็นกาวประสานใจให้ระหว่าง
ทนายตั้มกับฝากฝั่งของครูปรีชานะคะ

นั่นสิคะเอาล่ะต่อเนื่องเลยนะคะ
ทีนี้เนี่ยเราก็ยังคงคุยกับหมวดจรูนนะครับ
จรูนถามว่าวิตกกังวลอะไรไหม

จรูนบอกว่าไม่เคยวิตกกังวล
ไม่เคยมีนอนไม่หลับ

ที่สำคัญฝากขอบคุณกองปราบ

เพราะว่าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เนี่ย

ก็เป็นระดับจังหวัดก็คือกองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
แล้วมาถึงระดับภาคตำรวจภูทรภาคเจ็ด
จำได้ไหมทั้งระดับโรงพักระดับจังหวัดและระดับภาค
กลายเป็นว่าทุกคนนะคะเทคะแนนเสียงไปให้ฝั่งครูปีชา
บอกว่าหวยสามสิบล้านเป็นของครูปรีชา
แต่หลังจากนั้นพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
บอกว่าให้โยกคดีนี้ไปให้กองปราบทำ
กองปราบเข้ามากลายเป็นว่าคดีนี้โดนรื้อใหม่
แล้วก็มีการไต่สวนกันเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน

นี่แหละหมวดจรูนก็เลยบอกว่าเนี่ยขอบคุณนะ

เหมือนกับว่าเป็นประกายความหวังให้เขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ถ้าพูดถึงพื้นฐานความเป็นจริงนะ

ถามว่าจะมีสักกี่คนจำหน้าพ่อค้าแม่ค้าได้

เราไปซื้อเราก็จ่ายเงินเราก็ไปถูกไหม

จะจำหน้าพ่อค้าแม่ค้าได้อย่างไร

เพราะฉะนั้นฟังเสียงหมวดจรูนกันหน่อยค่ะ
ไม่หนักไม่หนักใจนะไม่หนักใจมาตั้งแต่วันแรกแรกแล้ว
เพราะว่าของเราไม่ต้องไม่ต้องไปปรุงแต่ง
เรื่องจริงเป็นอย่างไรก็ว่ากันไปตามเรื่องจริงแบบนั้น

เราก็เลยไม่หนักใจตั้งแต่วันแรก

ผมว่านะคนที่เลวโดยสันดารเนี่ยมันการศึกษามันช่วยไม่ได้หรอก

ก็เดี๋ยวต้องพิจารณาดูก่อนว่า
คนที่กระทำความผิดเลยยังไม่สำนึกเลยเนี่ย

เอาใหม่นะดิฉันขออนุญาตโค้ดใหม่
เลวโดยสันดาลการศึกษาก็ไม่ได้ช่วยอะไร

อันนี้พูดลอยถามว่าฝากอะไรถึงครูปีชาไหม

นี่ขนาดไม่ฝากนะอืมอ่า

ขอเขาหาทางลงจริงหรือเปล่า

สดของเขาเขาบอกพ่อผมเนี่ยโทรไป
พ่อผมเสียไปต้องเอาปีห้าศูนย์ครับ
ฉะนั้นข้อมูลของพ่อเสียเนี่ย
ที่บอกว่าพ่อครูปีชาโทรมานู่นนี่นั่นพ่อผมเสียมาตั้งแต่ปี๕
ครับ แล้วตัวครูปรีชาเองเคยโทรไปไหมคะ โทรหาคุณอาคม ไม่เคยครับ ไม่ก็คือเป็นสิ่งที่เขากล่าวอ้างฉะนั้นน่ะไม่เคยโทรไปหาใครครับ ก็ยืนยันเหมือนเดิมไม่เคยโทรไปหา
ไม่เคยโทรไปเจรจากับใครนะคะครับอืม
นอกจากนี้ครูปรีชายังบอกด้วยนะคะว่าเขามีผู้จัดการส่วนตัวแล้วนะจ๊ะ
อันนี้คือหมายถึงว่าจะไปจะไปทำการแสดงหรือจะไปรับงาน
เพราะว่าเดี๋ยวคนจะขอสัมภาษณ์เยอะต้องออกรายการ

คุณฟ้าอาจจะเป็นกำลังใจอยู่อยู่ห่างอย่างห่วง
ถูกต้องนะคะตอนนี้ครูปรีชามีผู้จัดการแล้ว
มีอะไรติดต่อมาได้ชื่อคุณอ้อ
ใครอยากสัมภาษณ์ใครอยากสอบถามคิวอะไรใดติดต่อคุณอ้อได้

อ้าวเบื้องต้นครูปรีชาบอกว่าจะไปศาลจังหวัดกาญจนบุรีสิบเอ็ดโมงตรง
และรอตามศาลนัดคือบ่ายโมงตรง ค่ะ อืม นะ เออ
เดี๋ยวรอนะคะอีกหนึ่งประเด็นสักนิดหนึ่งได้ไหมติ่งนิดหนึ่ง
เหลือเหยื่ออาชญากรรม ก่อนหน้านี้เขามีคดีความ เพราะว่าคุณอัจฉริยะเนี่ยไปฟ้องหมิ่นประมาททนายตั้มบอกว่าเป็นการโฆษณาชวนเชื่อที่ทำให้เขาเนี่ยเกิดความเสียหายที่ศาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลังฟ้องเสร็จปุ๊บแล้วก็มีการนัดสืบพยานอืม
เพราะว่าในการนัดสืบพยานมีการใช้เอกสารบันทึกประจำวัน
มีการลงบันทึกประจำวันย้อนหลัง
ทนายตั้มเลยบอกว่าเอ๊ะไอ้ลักษณะแบบนี้
มันเป็นการเข้าข่ายใช้เอกสารปลอมในการเบิกความเท็จ
เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ทนายตั้มก็เลยไป
พร้อมกับแอดมินเพจชื่อดังนะคะไปแจ้งความนายอัจฉริยะ
ในข้อหาคือใช้เอกสารปลอมเบิกความเท็จต่อสาร

จริงวันนี้เนี่ยนอกจากตัดสินหวยสามสิบล้านแล้วยังมีประเด็นเรื่องนี้ด้วยนะ
ที่ครูปรีชาไปฟ้องทนายตั้มว่าหมินประมาทโดยการโฆษณาเหมือนกัน
วันนี้ศาลก็จะมีการเหมือนกับว่าไม่เชิงตัดสิน
แต่ว่าดูว่าจะรับเรื่องไว้หรือเปล่าด้วย
ก็ติดตามกันนะฮะอย่างที่ทั้งสองท่านพูดแล้วครับ
สุดท้ายความจริงก็คือความจริงแล้วก็จะปรากฏในเร็ววันนี้
มีหนึ่งคนแหละที่รู้ว่าตัวเองพูดจริงหรือไม่จริง

สองฝ่ายรู้ว่ามันเป็นของใครนะฮะ
ติดตามกันคุณผู้ชมห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับแต่ว่าเดี๋ยว